การที่เกิดขึ้นในวัดที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับ
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสจ้างช่างก่อสร้าง

สลาแปลว่าช่างหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะ

แต่ปรากฏสล่านายนี้โอ้โหกลับขโมยของในวัดซะเองนะครับ
นี่แหละฮะชุดสืบสวนสพเมืองน่าน
ต้องควบคุมตัวแล้วก็ต้องสอบปากคำนะ
ผู้ต้องหาก็คือนายนาเคนสำยศอายุสี่สิบเอ็ดปี
สลานายนี้นะฮะเป็นคนที่เข้ามาลักทรัพย์ตู้เงินบริจาค

ที่ตำบลกองควายที่อำเภอเมืองน่านนะครับ
ภายในตู้มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท

หลังก่อเหตุนำเงินไปซ่อน
ในช่องเก็บของใต้เบาะรถจักรยานยนต์

วบตัวไว้เพราะว่าไปทำบาปไว้ในวัดไงคุณนะ
สวนทราบว่าผู้ต้องหาคือมีอาชีพเป็นสลาแล้วครับ
ก็รับงานก่อสร้างตามวัดต่าง

ยังไม่เข็ดนะฮะกลับมาก่อเหตุอีกครั้ง
ครั้งนี้ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับ
บอกว่าที่ทำลงไปที่งัดตู้บริจาค

อ้างอย่างนี้เลยอ้างดื้อ เจ้าอาวาสไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
เขาบอกว่าสนิทกันสนิทกับเจ้าอาวาส
สนิทกับพระท่านสนิทกับตุ๊เจ้า
ก็เลยคุ้นเคยกันก็เลยแค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง

ตำรวจบอกว่าจะเป็นเพียงการล้อเล่นได้ยังไง

อีกอย่างท่านเป็นพระก็ไม่น่าไปล้อเล่นขโมยแบบนี้นะครับ

ลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
หรือรับของโจรส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ ครับ